ทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นเหตุการณ์คนร้ายเนี่ย

กะจะทำร้ายนิสิตสาวขณะที่เข้าไปในห้องน้ำ
ทำร้ายไม่พอจะไปทำอนาจารย์เขาด้วย
แต่น้องไหวตัวทันค่ะ
ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ขึ้นรถสองแถวหลบหนีไปได้
หลังจากนั้นเธอไปแจ้งตำรวจตำรวจลงพื้นที่เลย
แล้วคุณคะจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพ

อยู่งามวงวานนี้เองคือมันภัยสังคมจริงนะห้องน้ำ
ใช่นี่คือห้องน้ำในปั๊มน้ำมันเชลนะคะ

จุดเกิดเหตุก็คือปากซอยงามวงวาน สามสิบสอง
เหตุการณ์เกิดกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งผู้เสียหายอย่างที่ดิฉันบอกไปน้องนักศึกษาเนี่ยนะคะ
ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือหลังจากนั้นพอคนร้ายรู้ตัว
ก็เลยรีบวิ่งขึ้นรถสองแถวที่จอดอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำ
แล้วก็หลบหนีไป ทีนี้จังหวะนั้นพลเมืองดี
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไล่ตามนะคะไล่ตามรถสองแถว
แต่ไม่ทันค่ะจดจำได้เพียงว่า รถเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณผู้ชม
เนี่ย อ๋อนี่เขาคือไล่ตามแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย
ใช่ค่ะ พลเมืองดีก็สู้ตายมากเลยนะคะ ค่ะ
อุตส่าห์พยายามไปไล่ตามให้แต่ไม่ทันนะคะ
ทีนี้จำได้เพียงแต่ว่ารถสองแถวคัน

รวจสนงามวงวานจะสา

คืนเดียวโดยทรัพย์สินที่ได้

สองหมื่น กว่า อืม นั่นไง ค่ะ